คุณผู้ชมมาดูกันต่อนะคะเพลงเออเขาเลยข่าวนี้อยากให้ร้องเพลงนี้ค่ะ เพลงอะไรคะ

ว่าไอ้ชาบูเอ้ยไอ้หมูกระทะเอ้ยเนี่ยมันทำให้เอวของเราเนี่ยมันหนาพอกขึ้นมาหรือเปล่า
เพราะว่าจะพาไปดูนะคะ นางเอกค่ะเขาเรียกว่าเอวบาง เอวน้องนางนั่นแมนแต่ใดเอ
เริ่มคนแรกคุณผู้ชมนะคะยืนหนึ่งเรื่องเอวบางค่ะกระดาษ เอ สี่ ยังต้องชิดซ้ายไปเลยค่ะ
ดูหลักฐานคุณผู้ชมดูหลักฐานอยู่หน้าจอเลยนะคะ

บิกินี่สีดำเอวเล็กมากนะคะ

ยี่สิบสอง นิ้วครึ่ง เฮ้ยนี่เอวคนหรือเอวตุ๊กตามันเล็กขนาดนั้น
เธอก็โดนแซวบ่อยนะคะว่าน้องเก็บไส้ไว้ตรงไหน
เพราะว่าแบบโพสต์ทีโอ้โหสาวกรี๊ดสนั่นคุณผู้ชม
มาอีกคนนึงนะคะนี่ก็เอวบางเท่าฝ่ามือค่ะ

น้องแต้วนัทพรใช่นะคะ

แต่บอกเลยนะคะว่าถึงตัวจะบางแต่เขาบางแบบคุณภาพ

นะคะลอนกล้ามท้องเห็นชัดแจ๋วนะคะ

ใส่บิกินี่ทีอื้อหือเป๊ะจริงค่ะ
คนนี้ก็ลืมไม่ได้ค่ะเล็กพริกขี้หนูจริงค่ะ
คุณพีคนะคะนี่เลยบางแค่ไหนเห็นไหมคะ
ฮูลาฮูฟนะคะแล้วก็คือเขาเป็นขวัญใจหนุ่มนะ

บางแค่ไหนไปพิสูจน์ด้วยภาพเคลื่อนไหวกับฮูลาฮูปเลยค่ะ

คือเอาจริงแค่สเต็ปฮูลาฮุบนี่ก็ยากแล้ว
ใช่ต้องบอกว่ารูปร่างน้องพีคนะคะ
แม้ว่าจะเป็นสาวร่างบางแต่เล็กแบบคุณภาพครับจอค่ะ

นี่ถามให้แล้วถามคุณตอสนี่แหละค่ะ

เมื่อวานนี้ฉันถามว่าพีคเอวเท่าไหร่ ยี่สิบสอง นิ้ว

น้ำตาลชลิตาค่ะ มาพร้อมความสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรนะคะ แต่มาพร้อมกับเอวบางเฉียบอะให้เดาเท่าไหร่

ถูกต้อง ยี่สิบสาม นิ้วคุณผู้ชมนะคะ เรียกว่าบางมากนะคะ คุณภาพเนี่ยคือเอ่อเวทีนางงามรับประกัน
ก็สู้ได้เพราะพี่แจ๊คเป็นคนโครงสร้างเล็ก

แต่จะไม่ลีนไงคือต้องดูแลตัวเองดูแลสุขภาพร่างกายด้วยจะผอมอย่างเดียวไม่ได้ต้องสุขภาพดีด้วย
ต้องแข็งแรงนะคะไม่เป็นไรคุณผู้ชมที่เล่าให้ดูเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาเอวบางอยู่แล้ว

ถ้าจะเอวหนาแต่ถ้าเราแข็งแรงไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียนก็ถือว่าโชคดีแล้วค่ะ
พูดได้ดี เป็นกำลังใจให้กับทุกคนด้วยนะคะ